ปิดท้ายที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พร้อมด้วยดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เผยความพร้อมเปิดรับสมัครการแข่งขันวิ่งเทล สองพัน
ที่สนามดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
จัดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
มีการแข่งขันทั้งหมดห้าระยะทาง
นายพิพัฒน์กล่าวว่าวิ่งเทลเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ผลักดัน
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่น
ดึงดูดนักกีฬาและก็นักท่องเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศ
ให้เดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขันหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า